บอกมันด้วยว่าเรามาช่วย

มาช่วยแล้วนี่ต้องไปช่วยสัตว์อะไรที่มันจะต้องแบบน่าเห็นใจน่าสงสารแน่

ไม่ใช่ดูสิดูหย่อนเชือกลงไป
อารมณ์คล้ายเหมือนมาตกปลา

การโรยตัวลงไปในท่อแบบนี้
นี่ครับที่จังหวัดอุดรธานีเหล่าบรรดา
เจ้าหน้าที่เขามีชื่อทีมนะ

จากสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครอุดรธานี

เพราะว่ามันก็สู้อยู่เหมือนกันอย่างว่าสัตว์มันก็มีความตื่นตระหนกตื่นกลัว
แต่ว่ามันอยู่ในท่อนี้มานาน
แล้วทีนี้ช่วงฝนตกน้ำมันท่วมท่อไม่ระบายออกไป
เกิดไม่ช่วยมันแล้วก็เดี๋ยวมันจมน้ำ
โอ้สัตว์ทุกชนิดมันก็รักชีวิตมีหัวใจนะเราก็ต้องช่วยกันนะ

เพราะฉะนั้นผมว่าเฉลยดีกว่า

ลงในท่อไปช่วยงูเหลือม
แล้วต้องบอกด้วยนะว่าเรามาช่วยแล้ว
ใช่ไม่บอกมันดีเดี๋ยวมันฉกเอา
สุดท้ายมันก็ยอมเลื้อย
แล้วก็พันขึ้นมาแบบนี้
คือเขาก็สันนิษฐานอย่างว่างูมันก็อยู่ตามท่อ

คือ เห็นในน้ำตอนช่วยอะคิดว่าเป็นงูเหลือมตัวเล็กธรรมดา ตัวใหญ่นะ
ตัวทั่วไปคุณนึกออกไหมเมตรกว่าอย่างนี้นะ

โหนี่คือแบบยืนเรียงกันหลายสิบคนน่ะ

นะเป็นภาพประวัติศาสตร์ อะ ใช่ใช่ ใช่
เอ้าผมบอกแล้วว่าภารกิจนี้มันอันตราย

ที่เขาใจถึงใจกล้าลงไปช่วยเจ้างูเหลือมตัวนี้ขึ้นมา
ไม่งั้นนะมันจะจมอยู่ในท่อเนี่ย

แล้วก็มีโอกาสที่มันอาจจะโดนน้ำท่วม

ไม่มันก็แบบเลื้อยไปตามน้ำที่มันเป็นท่อระบายน้ำ
ไปบ้านชาวบ้านอะไรไปอีก

ทำความรู้จักกันไว้เผื่อโอกาสหน้าเจอกันใหม่
โอกาสหน้าก็จะบอกมันว่าเรามาช่วยนายแล้ว
ไม่ใช่แบบนั้นคือถ่ายรูปเสร็จปั๊บ
คืนสู่ธรรมชาติเอาไปปล่อยมันยังที่ทางของมันที่ดีนะครับ
อย่างน้อยก็ถือว่าเราได้มาร่วมภารกิจครั้งสำคัญร่วมกัน
เรามาช่วยนายแล้วครั้งต่อไปนายช่วยเราบ้าง

สมมุติเราหลงป่า ไปเจองู เราจะทำยังไง เราจะวิ่ง
นายเราหลงป่านายช่วยเราออกจากป่าได้ไหม
มันก็จะมานี่นายเราตามเรามาเดี๋ยวเราพาออกจากป่าอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวนะคุณดูเมาคลีมากเกินไปกันหรือเปล่า
ว่าคุณเป็นไงเป็นเชฟอะคะ